หนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ต้องบอกว่าทำกันได้ลงคอค่ะ
มีหลวงปู่วัยแปดสิบหกปีนะคะถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
เป็นการฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ ครับ ซึ่งทั้งหลาน
แล้วก็ญาติญาติของหลวงปู่ก็บอกว่าหลวงปู่ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่วัดมะยางตำบลหนองแค
อำเภอราศีสลัยจังหวัดศรีสะเกษช่วงเย็นวานนี้
ติดตามเหตุที่มีคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์พระคำตาอินทวังโสวัย แปดสิบหก ปี
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยวิภาควิจารณ์พฤติกรรมคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมเลยทีเดียว
พระเทิดพรปิยธรรมโมวัยหกสิบสามปีพระลูกวัดมะยางบอกว่า
ตัวเองออกไปบินทบาทตามปกติในวันเกิดเหตุคือวันที่สิบสามธันวาคม
พอกลับมาถึงวัดก็จะเดินไปตามหาหลวงปู่คำตา ซึ่งปกติจะเห็นหลวงปู่กวาดลานวัดอยู่เป็นประจำค่ะ
วันนั้นไม่เห็นหลวงปู่มากวาดลานวัดก็เอกใจเดินไปดูที่กุฏิ
เห็นหลวงปู่ในสภาพที่มรณภาพแล้วอยู่หน้าห้องน้ำนะคะ ก็รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ร่างของหลวงปู่นี่มีบาดแผลที่ศีรษะค่ะเหมือนกับถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วก็มีร่องรอยถูกของมีคมบาดที่ฝ่ามือด้วยส่วนที่แขนก็มีรอยช้ำขาขวาหักอีกต่างหากนะคะ
สันนิษฐานว่าหลวงปู่เสียชีวิตมา สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ
นายวิรัตหารชัยวัยห้าสิบสามปีลูกชายของหลวงปู่บอกว่า
หลวงพ่อเนี่ยบวชมานาน สิบเจ็ด พรรษาแล้ว อัธยาศัยดี เป็นที่รักใคร่ของพระรวมถึงญาติโยม
และไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครจึงเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากการชิงทรัพย์
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยถูกขโมยเงินไปแล้วกว่าหมื่นบาทค่ะ
ครั้งนี้คาดว่าคนร้ายคงใช้พริกป่นสาดใส่หน้าเพื่อไม่ให้มองเห็นแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดตีสามถึงตีสี่ค่ะ ประมาณตีสามกว่าจะตีสี่แกว่าเสียงแกร้องคางโอ้โหสามครั้งก็ก็หยุดไปก็นิ่งไป แต่แต่ยายที่ได้ยินแกก็ไม่นึกว่าหลวงพ่อจะมีร้ายอะไรเกิดขึ้น อ่าพอ หลังจากนั้นมาเกตโมงกว่าหลวงตาแกไปบิณฑบาตมา
เปิดประตูเข้ามาก็ ก็มาเจอแก นอนอยู่หน้าห้องน้ำพอดีเลือดนองไปหมดแกก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกแกก็ไปเรียกชาวบ้านแย่งทรัพย์ครับมันจะเป็น ชิงทรัพย์ ไม่มีครับเพราะมันเคยมันเคยเอาตังแกไปสองสามครั้งแล้ว ชิงทรัพย์เนาะ ชิงทรัพย์แล้วกดแค้นนี่ไม่มีเนาะ ด้านนางภูรดาหารชัยลูกสาวของพระคำตาก็บอกนะคะว่าเสียใจมาก
เสียใจที่สุดที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะหลวงพ่อไม่เคยมีศัตรูเลย
เชื่อว่าคนร้ายคงหวังชิงทรัพย์แน่นอนค่ะ
ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยในใจแล้วด้วยนะคะ
ว่าตำรวจน่าจะหาหลักฐานมามัดตัวแล้วก็ตามจับคนร้ายมาลงโทษได้
ด้านตำรวจภูธรราศีสไลยบอกว่า ตอนนี้ยังไม่สะดวกเปิดเผยรายละเอียดทางคดีค่ะ
บอกว่ายังไม่สะดวกแต่ก็คงมีแนวทางในการดำเนินคดีแล้วนะคะครับ